สภาล่มร่วมสิบครั้งเนี่ยถือว่าเยอะนะครับ
สภาผู้แทนราษฎร หรือแม้กระทั่งวุฒิสภาในประเทศไทยนั้น
ยังไม่ได้มีความเป็นตัวแทนของประชาชนได้อย่างแท้จริง
ก็เป็นภาพสะท้อนให้เราเห็นนะครับว่า
ระบบรัฐสภาของประเทศไทยในอดีตจนถึงปัจจุบัน
ไม่สามารถจะเป็นพื้นที่ในการที่จะแก้ปัญหาอะไรได้เลย
คือสสนั้นเนี่ยจะทำหน้าที่เข้าไปเป็นตัวแทนของประชาชน
เพื่อเลือกฝ่ายบริหารนะคือรัฐบาลอีกชั้นหนึ่งนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ยังมีหน้าที่ในการที่ตรวจสอบรัฐบาลหรือฝ่ายบริหารนั้นด้วย

ซึ่งก็จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือทางอ้อม
สำหรับการที่จะนำไปใช้หรือนำไปบริหารของรัฐบาล
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะบอกได้ว่าสสอาจจะไม่ได้มีหน้าที่บริหารโดยตรงนะครับ
แต่ว่าสสมีหน้าที่เป็นตัวแทนประชาชน

นะแล้วก็ไปกำหนดเรื่องบทบัญญัติกฎหมายต่าง
เพื่อให้ฝ่ายบริหารหรือรัฐบาลนั้นเนี่ยเดินต่อไปครับ
ร่วมสิบครั้งเนี่ยถือว่าเยอะนะครับ
ในเรื่องของอำนาจบริหารและอำนาจนิต
ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับก็ต้องบอกว่าปรากฏการณ์สภาล่มนั้นเนี่ย
ถ้าถามว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับก็ต้องบอกมันเป็นทั้งปัญหาในเชิงโครงสร้าง
จากผลของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ทำให้เกิดเรื่องของพรรคการเมืองเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก
นะแล้วก็ยังมีประเด็นจากบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลอีกนะครับเพราะว่าเรื่องของสัญญาณการเลือกตั้งนั้น
ก็ต้องบอกว่าเป็นจุดหมายหรือหมุดหมายสำคัญนะครับของบรรดาพรรคการเมือง
แล้วก็นักการเมืองจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะนั้นเมื่อพรรคร่วมรัฐบาลหลายพรรคร่วมรัฐบาลครั้งนี้
เลือกตั้งครั้งหน้าบรรดากลุ่มทางการเมืองหรือแม้กระทั่งพรรคร่วมรัฐบาลเหล่านี้
ก็จะเกิดการเคลื่อนไหวนะครับและนั่นก็จะเป็นผลที่ทำให้เกิดสภาล่มกันอย่างต่อเนื่อง
นะแล้วก็จะมีความถี่มากขึ้นเรื่อยๆนะและเป็นภาวะที่เรียกว่าไม่ปกติในทางการเมืองครับ
ถ้ามีการเสนอญัตตินะครับหรือเสนอวาระต่างๆแล้วสภาล่ม
ก็ต้องถูกขยับเขยื้อนนะครับไปบรรจุเป็นวาระนะครับ
หรือเป็นญัตติในการที่จะประชุมสภาครั้งต่อไปแต่ถ้าประชุมสภาครั้งต่อไปยังล่มอีก
ก็ต้องขยับเขยื้อนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับและถ้าขยับเขยื้อนไปจนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุการเมือง
เช่นมีการยุบสภานะหรือขยับเขยื้อนไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งสภาผู้แทนราษฎรนั้นครบวาระ
ก็จะทำให้กฎหมายต่างๆที่จะพิจารณาเหล่านี้เป็นอันต้องตกไป
ทำ

ถึงการทำหน้าที่ของพรรคการเมืองและนักการเมืองนั้นเนี่ย
ก็อาจจะมองได้ในสองมุมมองนะครับ
ในมุมมองแรกนะครับก็อาจจะมีการมองว่า
การทำให้สภาล่มหรือการจงใจหรือตั้งใจที่จะไม่เข้าประชุม

ก็ถือว่าไม่ได้ทำหน้าที่ของความเป็นผู้แทนของปวงชน

การที่ไม่เข้าร่วมประชุมต่างๆของบรรดาสส

ให้เห็นว่านี่คือการแสดงให้เห็นถึงความไม่ไว้วางใจ
ที่สภามีต่อฝ่ายบริหารหรือมีต่อรัฐบาล
การที่จะไปเขียนกำหนดนะครับว่า
ห้ามสสทำให้สภาล่ม
หรือว่าห้ามสส ขาดประชุมเลยอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ก็จะเท่ากับว่าสุดท้ายสสก็จะต้อง
ดำเนินการขับเคลื่อนงานการเมืองในสภา
โดยมีความเป็นตัวแทนของพรรคการเมือง
มากกว่าความเป็นตัวแทนของประชาชน

นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่มีการพูดถึงกันมาโดยตลอดนะ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยระหว่างความเป็นตัวแทนของพรรคการเมือง
กับความเป็นตัวแทนของปวงชน

นะดังนั้นจึงเป็นที่มาที่ว่าในรัฐธรรมนูญนั้น

อนุญาตนะครับให้สสนั้นฟรีโหวตน

นะครับกฎหมายที่จะมีความเข้มข้นในการจัดการกับเรื่องของสภาล่ม
หรือว่าการจัดการกับคนที่ไม่เข้าประชุมนั้นเนี่ย

สถานการณ์สภาล่มในแต่ละครั้งนั้น
ก็สะท้อนภาพให้เห็นถึงคำว่าประสิทธิผลของระบบรัฐสภานะครับ
ซึ่งต้องบอกว่าในระบบรัฐสภาไทยนั้น
การตั้งคำถามต่อประสิทธิผลของระบบรัฐสภานั้น
เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดนะครับ
และคำถามต่อประสิทธิผลของระบบรัฐสภา
ก็เป็นภาพสะท้อนให้เราเห็นนะครับว่า
ระบบรัฐสภาของประเทศไทยในอดีตจนถึงปัจจุบัน
ไม่สามารถจะเป็นพื้นที่ในการที่จะแก้ปัญหาอะไรได้เลย
ซึ่งก่อให้เกิดคำถามต่อสังคมมากมายนะ
เช่นเรื่องของภาวะเศรษฐกิจนะ
เรื่องของความไม่เป็นธรรมความเหลื่อมล้ำทางสังคม
ที่ถ้าเรายังไม่เร่งแก้ไข
นะครับ ผลกระทบที่เกิดกับพี่น้องประชาชนก็จะมีอย่างมากมาย
ดังนั้นภาวะสภาล่มตรงนี้นะครับ
ก็จะถือได้ว่าเป็นปัญหาในเชิงประสิทธิผลของรัฐสภาที่
สะท้อนภาพให้เห็นว่าสภาผู้แทนราษฎร
หรือแม้กระทั่งวุฒิสภาในประเทศไทยนั้น
ยังไม่ได้มีความเป็นตัวแทนของประชาชนได้อย่างแท้จริงครับ
สิ่งที่จะเป็นบทเรียนนะครับ
ให้กับสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
หรือแม้กระทั่งวุฒิสภาของประเทศไทยนั้น
ถึงความเป็นตัวแทนของปวงชนนะครับ
นะแล้วก็นอกจากนี้นะครับสิ่งที่สำคัญณวันนี้
ก็คือการที่ทั้งฝ่ายค้านและทั้งรัฐบาล
แต่แน่นอนว่าน้ำหนักก็อาจจะต้องเน้นไปที่ฝ่ายรัฐบาล
ในฐานะที่รัฐบาลนั้นคือผู้ถือเสียงข้างมาก
ถ้าถอดบทเรียนออกมาจากปรากฏการณ์เหล่านี้
ก็คือจะต้องทำอย่างไรในการร่างกติกาใหญ่

เพราะว่ารัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยคือการกำหนดรูปโฉมทางการเมือง
นะดังนั้นวันนี้การแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเปิดพื้นที่
ให้กับประชาชนได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการที่กำหนดกติกาตรงนี้
ก็จะทำให้ความเชื่อมโยงนะครับหรือการยึดโยงกับประชาชน
ในการทำหน้าที่ของบรรดาสถาบันทางการเมืองต่างๆ
ดังนั้นวันนี้ต้องบอกว่าถ้าจะแก้อย่างเป็นรูปธรรม
ก็ต้องเริ่มต้นที่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ